จะเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า
ท่ามกลางการจับตาถึงท่าที
ของผู้นำฟิลิปปินส์ที่มีต่อจีน
โดยเฉพาะปัญหาทะเลจีนใต้นะครับ
โศกระทรวงการต่างประเทศของจีนยืนยันครับว่า
ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์มีกำหนดเดินทางเยือนจีน
ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
โดยจะเข้าพบทั้งในศรีจิ้นผิงประธานาธิบดี
และในหลีเคอร์เฉียงนายกรัฐมนตรีของจีน

คณะของนายดูเตอร์เต้จะมาพร้อมกับนักธุรกิจชาวฟิลิปปินส์

เพื่อพูดคุยธุรกิจกับนักธุรกิจของจีนด้วย
การเดินทางเยือนจีนในครั้งนี้ก็ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ
จากฟิลิปปินส์ถือเป็นคู่ขัดแย้งหลักของจีน

โดยเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ตัดสินคำร้องของฟิลิปปินส์ที่ฟ้องจีน
โดยพิพากษาว่าจีนไม่มีสิทธิ์อ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้

โดยเฉพาะหลังการขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของนายดูเตอร์เต้
ซึ่งที่ผ่านมาเขามีท่าทีแข็งกล้าวต่อชาติตะวันตก
โดยเฉพาะหลังการวิพากษ์วิจารณ์การทำสงครามกับยาเสพติดของเขา
ที่รุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตไปแล้วเกือบ สี่พัน คน
ซึ่งล่าสุดฟิลิปปินส์และสหรัฐก็เพิ่งจะยุติการซ้อมรบร่วมกัน

โดยเมื่อวานนี้นายดูเตอร์เต้เพิ่งเปิดเผยว่านอกจากจีนแล้ว
เขาอาจจะเดินทางเยือนรัสเซียด้วย
ซึ่งอาจจะเป็นช่วงหลังจากที่เดินทางกลับจากการเยือนญี่ปุ่นในเดือนนี้